ต้นข่าวสารของเราในค่ำคืนวันนี้นะครับด้วยเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชนะครับ
ท่านผู้ชมครับอ่าสิบสี่นาฬิกาสิบสองนาทีที่ผ่านมานะฮะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับแสดงให้เห็นวินาทีที่รถกระบะ
คือเสียหลักแล้วก็หมุนบนถนนโอ้นี่ครับ
คือเหมือนรถขาดสองท่อนเลยอะค่ะ อ่า ใช่
คนในรถเนี่ยมีสามคน เนี่ยแต่ว่าก่อนจะถึงตรงนี้เนี่ย
ปรากฏว่ามีคนที่เขากระโดดออกมาจากรถได้ทันสองคนนะฮะ
แล้วมีคนหนึ่งที่ติดอยู่ในรถนะครับบาดเจ็บสาหัสสุดท้ายแล้วเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสายนครศรีธรรมราชท่าสารา เป็นเส้นทางขาออกเมืองนะครับ
จุดเกิดเหตุเป็นหน้าร้านสะดวกซื้อในตำบลปากภูนอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยฮะ
ส่วนสาเหตุเนี่ยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด เพิ่มเติม
ในจุดต่างอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แต่แบบฟาดเข้าไปกับเสาไฟฟ้าแบบ คือกระบะหลังเนี่ยหลุดออกจากตัวรถเลยอะ
แล้วก็มีสองคนนะฮะ ที่กระโดดออกมาได้ก่อน ไม่รู้กระโดดหรือกระเด็นอะ
แต่ว่าคนนึงเนี่ยไม่ทันฮะ แรงมากนะอืมอ่า
ก็มาเตือนกันไว้ครับว่าระมัดระวังครับขับรถ